คุณเคยได้ยินชื่อร้านราเมงข้อสอบกันไหม?

คือต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาจำลองบรรยากาศเหมือนกับร้านราเมนชื่อดังที่ญี่ปุ่นเลย
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือคนไทยก็เรียกราเมนที่นั่นว่าราเมนข้อสอบเหมือนกัน
เพราะว่าลักษณะร้านแบบนี้ค่ะมีฉากกั้นเวลาจะสั่งอาหารสั่งราเมงเนี่ยก็จะเป็นกระดาษ
เหมือนโต๊ะล็อกแบบไปทำข้อสอบคนเดียวอย่างนี้
ใช่เหมือนข้อสอบเลยแล้วก็ไหนจะกริ่งกดเรียกพนักงานให้มารับออเดอร์

สื่อญี่ปุ่นเขาออกมาเขียนพาดหัวเลยบอกว่าก๊อปทั้งดุ้น

ไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์เขาไม่ได้ไปซื้อลิขสิท

ชื่อของที่ญี่ปุ่นชื่อว่าอิจิรัน ค่ะ อ่า
แต่เราเนี่ยเรียกว่าอีกชื่อหนึ่งของเราเป็นอีกชื่อหนึ่ง

คือหลายคนน่าจะเข้าใจว่าอุ๊ยหรือว่าเป็นอีก

เขาพาดหัวบอกว่าประเทศที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์แห่งการก๊อปปี้

ร้านที่เล่าให้ฟังนี่แหละค่ะเป็นร้านอาหาร
เป็นร้านราเมงที่อยู่ในกรุงเทพหานคร
สื่อญี่ปุ่นเขาวิภาควิจารณ์กันหลายสำนักเหมือนกันนะคะว่า
จำลองทั้งอาหารทั้งบรรยากาศทั้งเมนู
รวมถึงฉากกั้นระหว่างที่นั่งกระดิ่งเรียกพนักงานก๊อกน้ำดื่ม
คือคนไทยเรียกว่าราเมงข้อสอบนี่แหละเราคุ้นหู กันดี ค่ะ ค่ะ
ร้านแห่งนี้เขาบอกว่ามันคล้ายกับร้านราเมงชื่อดัง

สื่อออนไลน์หลายสำนักในญี่ปุ่นเขาก็เลยวิภาควิจารณ์กันหนักมาก

บอกว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยของญี่ปุ่นเขาลงทุนมานั่งทานเลยนะ
เพื่อจะแบบเก็บข้อมูลทั้งหมดว่า

เนี่ยแล้วเขาดูหมดเลยเนี่ยก๊อกน้ำแบบนี้เหมือนกันเด๊ะ
กริ่งกดเรียกพนักงานข้างหน้าเหมือนกันเด๊ะ
แต่ดิฉันอยากรู้ว่ารสชาติมันเหมือนไหม

ซึ่งเขาบอกว่าร้านราเมงของญี่ปุ่นที่เป็นออริจินัลเนี่ย
เขามีการจดสิทธิบัตรเอาไว้แล้วนะคะ
จดสิทธิบัตรเอกลักษณ์ของเขาไว้แล้ว
เพราะว่าเอกลักษณ์ของเขาห้าอย่างที่เขาชูไว้เนี่ย
เขาบอกว่ามันคือซอสพริกที่สูตรต้นตำรับไม่เหมือนใคร
เรื่องของการกระดาษข้อสอบสั่งอาหาร
ระบบสั่งเพิ่มเส้นที่นั่งกั้นฉาก

ซึ่งตอนนี้เว็บชื่อดังบ้านเราก็มีคนออกมา
ตั้งกระทู้ถามแล้วเหมือนกันว่าอ้าวตกลงยังไงกันแน่ หลายคนก็เป็นขาประจำชอบไปกินเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไงครับ ค่ะแล้วทางถ้าถ้าเจ้าของทางนู้นเขาฟ้องร้อง เอาเรื่องขึ้นมานี่ยุ่ง นะ ก็มี สิทธิ์นะคะ คือหลายครั้งแล้วหลายครั้ง
หลายครั้งที่คนญี่ปุ่นมาเมืองไทยแล้วตกใจเจออะไรแบบนี้แล้วกลับไปฟ้อง ตอนนี้ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองก็ติดต่อไปที่ร้านราเมงข้อสอบเนี้ยที่ที่อยู่ในไทยนะคะ เพื่อขอคำชี้ อืม
มันเกิดอะไรขึ้นมีการพูดคุยเจรจากันไหมเบื้องต้น

เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อว่าจะเป็นยังไง
เขาจะฟ้องเราไหมหรือจะมีการชี้แจงอย่างไร